คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้นะครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานชัดเจนเลย
นายทุนเงินกู้โหดโอ้โหเป็นผู้ชายตัวเริ่มเลยนะตัวใหญ่เลยนะฮะ
ไปลากลูกหนี้เป็นสาวพีอาร์นะฮะ

ผู้หญิงคนนี้เธอถูกจิกหัวลากออกมาจากสนามบอลแล้วดูสิ
พอเธอนั่งล้มแบบนี้นะฮะถูกทั้งทุบทั้งตีทั้งเตะเสยหน้า
และเอาปืนทุบหน้าด้วยนะคุณนะ
ส่วนตัวผู้หญิงเองกับคุณกราบเท้าขอชีวิตนะฮะ
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในสนามฟุตบอลย่าเทียม

บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้อย่างชัดเจนคุณผู้ชม

แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้าประชาชน
คนที่ไปสนามบอลย่าเทียมที่นี่
แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเพราะอะไร

ก็ผู้ชายคนนี้มีอาวุธปืนด้วย

ก็ไม่รู้จะทำยังไงจะห้ามยังไง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณห้านาทีนะครับ
ก็ปรากฏว่ามีผู้ชายคนสวมชุดกีฬาสีน้ำเงิน
รีบวิ่งเข้ามาห้ามปรามเข้ามาช่วย
แล้วเรามารู้ทีหลังนะครับว่าผู้ชายที่สวมชุดกีฬาสีน้ำเงิน
คนนี้คือเขาก็มาเล่นบอลตามปกติแหละแต่จริงเขาเป็นตำรวจคุณ
เป็นตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองขอนแก่น
เห็นเหตุการณ์ทำร้ายผู้หญิงและมีอาวุธปืนนี้ด้วยนะฮะ
ก็เลยต้องรีบเข้ามาช่วยแล้วก็แจ้งให้สายตรวจเข้ามาควบคุม
ตัวชายผู้ก่อเหตุคือผู้ชายที่ใส่เสื้อเขียวตัวใหญ่คนนี้นะฮะ
เอาไปสอบสวนที่โรงพักสพเมืองขอนแก่น
เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ
เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามฟุตบอลย่าเทียม
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ส่วนผู้หญิงที่ถูกทำร้ายร่างกายที่ปรากฏในคลิปกล้องวงจรปิดนะฮะ
ล่าสุดเมื่อเช้านี้นะครับ ผู้หญิงคนนี้ถือว่าเป็นผู้เสียหาย
เป็นสาว พี อาร์ วัยแค่ สิบ เก้า ปี เท่านั้นเอง นะคุณนะ ตรงตานี่คือ หนัก หนัก สุดเลยเออ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเธอติดหนี้เธอยืมเงินกู้นอกระบบมาหนึ่งแสนสามหมื่น บาท ค่ะหนึ่งแสน
ไปกู้ยืมมาจากนายแพร่นายแพร่ซึ่งเป็นชายที่อยู่ในคลิป
ก่อนเกิดเหตุได้พูดคุยกันว่าตอนนี้เธอยังไม่มีเงินจ่าย
ไม่มีเงินใช้คืนให้และกำลังเร่งทำงานหาเงินจะมาใช้หนี้
โดยยืนยันว่าจะจ่ายเงินคืนแน่นอนและไม่ได้คิดหลบหนี
หรือว่าปิดกั้นการติดต่อสื่อสารโทรส่งโทรศัพท์มือถือไม่ได้ปิดนะฮะ
ซึ่งสามารถติดต่อได้ตลอดเวลา และเธอก็เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวให้นายแพรได้รู้
เพื่อให้มั่นใจว่าเธอไม่คิดจะหลบหนีไปไหนนะครับ
เล่าให้ฟังนะฮะเมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเธอได้หาเงินคืนให้นายแพร่ไป
ก็ ห้าพัน บาทแล้ว และพอช่วงสิ้นเดือนนะฮะ
ก็จะจ่ายคืนให้อีกหนึ่งหมื่นบาทคือก็ต้องทยอยจ่ายแล้วฮะ
แต่นายแพร่ผู้เป็นนายทุนเงินกู้ไม่พอใจ
เพราะต้องการให้เธอใช้หนี้เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาทเป็นก้อนเดียวเลยนะครับ
แล้วก็ในวันเกิดเหตุคือนายแพร่ไปหาแม่ของเธอที่บ้าน
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ ก่อนที่นายแพร่จะเดินทางมาที่สนามฟุตบอลย่าเทียมแห่งนี้ ค่ะ
เมื่อนาถึงนายแพร่มาดึงแขนคว้าตัวเธอกระชากศีรษะลากออกมา
ตามที่เห็นในวงจรปิดเลยขณะที่ลากออกมาได้สักพักก็หยิบปืนออกมา
ซึ่งตอนนั้นเธอไม่รู้ว่าเป็นปืนจริงปืนปลอมแหละ แต่หนูกลัวมากเธอบอกแบบนี้
และ ได้ยินเสียงคำขู่จากนายแพร่ว่าอะไรรู้ไหมคุณ นะฮะ
ได้ยินเสียงคำขู่จากนายแพร่ว่ากูจะมาเอาชีวิตมึง
กูยิงมึงตายดีไหมเนี่ย วันนี้กูไม่ได้มาเอาเงินแต่กูจะมาเอาชีวิตมึง
คุณคิดดูสาว พีอาร์เนี่ยเปิดเผยข้อมูลตรงนี้นะฮะฟัง เสียงเธอหน่อยแล้วกันนะครับ ขนาดนั้นเลยอะ ค่ะ
พอมาถึงที่ทำงานเขาก็พาผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาด้วยแล้วเขาก็ลากหัวไปเลยไม่ได้พูดอะไร
ตอนลากไปแกก็บอกว่าวันนี้กูไม่ได้มาเอาเงินกูจะมาเอาชีวิต แล้วก็ ตี ซ้อมจนเป็นแบบนั้นนะ
เขาบอกว่าหนูเหลืออยู่แสนสามกว่า
ดอกเบี้ยตอนนี้ไม่แน่ใจกำลังหาข้อมูลเก่าค่ะเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนโทรศัพท์ไป
ใช่ คร่าวๆนี่พอจะจำได้ไหม ก็จำได้ว่าสี่หมื่นก็จ่ายไปแล้วสองรอบค่ะรอบละหมื่นเอ็ด
นี่แหละคุณเธอก็บอกว่าเธอจ่ายไปแล้วนะฮะแล้วเธอพยายามหาจ่ายอยู่นะครับ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่เธอถูกลากตัวออกมาจิกหัวออกมาแล้วก็ถูกขู่ว่ากูยิงมึงตายดีไหมเนี่ยนะฮะ
เธอกลัวมากเธอบอกแบบนี้นะครับหลังจากนายแพร่พูดจบประโยคนั้นเอาด้ามปืนทุบที่ใบหน้าศีรษะเธออย่างแรงหลายครั้ง
แล้วก็ลากตัวเธอมาถึงลานจอดรถหน้าทางเข้าสนามฟุตบอล แล้วก็ภาพที่เห็นว่าเธอกราบเท้าเนี่ยเพราะว่านายแพร บังคับ ให้ เธอกราบ เท้า ตรงตา นี่คือหนักหนักสุด เล
โดยนายแพรบอกว่ามึงกราบเท้ากูสิ ตอนเธอกราบนะเธอเงยหน้าเข้ามาเท่านั้นแหละ นายแพรเอาด้ามปืนตบหน้าเธออีกครั้ง เหยียบซ้ำเตะเสยหน้าจนเธอเนี่ยหงายหลังเลยนะอืม โอ้
แล้วก็ทำร้ายเธอต่อเนื่องซ้ำไปซ้ำมาแต่เธอเข้าใจคนที่ไม่ได้เข้ามาช่วยนะประชาชนอยู่แถวนั้นเพราะว่าคนแถวนั้นคงกลัวเรื่องเกี่ยวกับปืนที่นายแพรเนี่ยพกมานะครับ
ผู้หญิงสาวที่เป็นผู้เสียหายนะฮะก็คือผู้หญิงคนนี้วัยสิบเก้าปีเธอยังบอกอีกนะครับว่าเธอได้ไปให้ปากคำและแจ้งความดำเนิน คดีกับนายแพรไว้แล้ว แล้วรอบแรกนี่หมอว่ายัง ไงบ้างครับ
โดยยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด แล้ว ก็อยากให้ สื่อมวลชนช่วยเป็นกระบอกเสียงด้วย แล้วก็กลัวว่าคดีนี้จะเงียบนะครับอาการน่าเป็น ห่วงไหมหรือว่า
ความคืบหน้าเมื่อเช้าที่ผ่านมานะฮะ
สาวพีอาร์ผู้เสียหายเดินทางไปตรวจร่างกาย

เพื่อเอาผลตรวจร่างกายไปประกอบสำนวนฟ้อง

แล้วก็ปล่อยตัวนายแพร่ไป

ตำรวจบอกว่าต้องรอผลจากแพทย์ สี่สิบห้า วัน
ซึ่งผู้หญิงผู้เสียหายคนนี้บอกว่าโอ้โหมันนานไปหรือเปล่า
ระหว่างสี่สิบห้าวันล่ะเธอจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง

จะย้อนกลับมาทำร้ายร่างกายเธออีก
ไม่รู้จะเอาเธอถึงตายหรือเปล่า ลักษณะพฤติการแบบนี้ฉันเคยถามข้อกฎหมายกับตำร
นะคือสามารถแจ้งความไว้ก่อนข้อหาทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยได้กระทบต่อร่างกายและจิตใจส่วนผลการตรวจร่างกายเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณหมอให้ออกมาแล้วเนี่ย

ถ้าเกิดว่าคุณต้องพักรักษาตัวเกินยี่สิบวัน
ก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส

คือมันมีคลิปหลักฐานชัดเจนอยู่แล้วนะ
เนี่ยลักษณะแบบนี้เอาจริงนะหนักสุดได้ข้อหาพยายามฆ่าเลยนะ
ในเรื่องคดีเนี่ยผู้สื่อข่าวก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไม
อย่างที่ผู้เสียหายได้บอกกับผู้สื่อข่าว
บอกว่ากลัวคดีจึงเงียบแล้วก็การเอาผิดนายแพร่
เอาผิดน้อยจังแล้วก็ปล่อยตัวไปอีกนะฮะ
ผู้สิทธิ์ข่าวได้สอบถามเรื่องนี้กับพันธ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจ
ภูมิกับการสพเมืองขอนแก่น

ภูมิกับบอกว่าตำรวจได้สอบปากคำ
พร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาผู้ก่อเหตุสองข้อหา
คือทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวและความตกใจโดยการขู่เข็น

และข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เหมือนที่ตัวผู้เสียหายเขาเปิดเผยกับสื่อเหมือนกันนะครับ

ได้นัดทางผู้เสียหายมาให้ปากคำเพิ่มเติม

ส่วนอาวุธที่ผู้ต้องหาใช้ในการก่อเหตุนั้น
ส่วนประเด็นนายทุนเงินกู้โหดตามที่ผู้เสียหายระบุ

นายแพร่ให้การว่าผู้เสียหายยืมเงินหลักหมื่นหลายครั้ง
รวมแล้วเป็นเงิน หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับ
และไม่มีการจ่ายเงินคืน
ตัดสินใจลงมือก่อเหตุขึ้น
ทางตำรวจตอนนี้อยู่ในขั้นตอนในการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ไม่ได้ปล่อย คือไม่ได้ปล่อยตำรวจยืนยันแบบนี้
แล้วก็จะถ้าผิดหนักก็จะต้องแจ้งข้อหานัก
กับนายแพร่เหมือนกันนะฮะ
แต่ทีนี้ถ้าการคุ้มครองผู้เสียหายอะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะภูมิกับยืนยันว่าไม่ได้ปล่อยนะคะ
เราก็จะไม่ปล่อยเหมือนกันสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ติดตามความคืบหน้าประเด็นนี้กันนะฮะ